นี้หมูแพงเราเข้าใจแต่พอหมูแพงแล้วเนี่ยก็อยากจะไปเอาเปรียบผู้บริโภคแบบนี้ละกัน
เพราะว่ามีคนคนหนึ่งเขาไปซื้อไอ้หมูกรอบผัดพริกมาใส่กล่องมาแยกหมูกับข้าว

มันก็ควรจะมีแบบสมน้ำสมเนื้อหน่อยแต่ไปดูซิว่าเจ็ดสิบบาทได้มาแค่นี้เอง อยากเห็นเลยอะ ค่ะ
อุบาทมากหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชิ้นละสิบบาท
ชิ้นละสิบบาทเลยเหรอ มันน้อยไปไหม เฮ้ย น้อยไปมาก
มันมีแต่ เออมันเกินไปอะฮะรวมข้าวแล้วแล้วก็หมูเนี่ยหมูกรอบผัดพริกเนี่ยนะฮะ เกินเรื่องไปอะ
รวมละเจ็ดสิบบาทตกชิ้นละสิบบาทโหเกินเกินไปจริง
นะคลิปนี้เจ้าของคลิปเขาบอกโอ้โหโมโหควันออกหูเลย
สะบดคำออกมาเป็นภาษาใต้เต็มไปหมดเลยไม่คาดคิดว่าเออหมูแพงอะเข้าใจ
แต่มันไม่ถึงกับขนาดนี้ไหมรู้สึกเหมือนแม่ค้าเอาเศษอาหารมาให้กินอะ
แล้วร้านนี้คือสั่งมาจากร้านดังซะด้วยแถมได้น้อยรอก็นาน
ตอนสั่งซื้อเห็นรูปก็น่ากินดีสั่งไปทำไมไม่ตรงปกเลย
เธอก็บอกว่าครั้งเดียวแหละจบกับร้านนี้ถ้าโขกราคาแบบนี้มันก็เกินไป
ไม่ควรจะเอาเปรียบผู้บริโภคในสภาวะข้าวของแพงแบบนี้
ไม่รู้คุณผู้ชมเคยเจอหรือเปล่าอันนี้ก็ถือว่าแหม่ตกชิ้นละสิบบาทมันก็ไม่ไหวนะ
โอ้แพงอะเกินเรื่องไปมากเกินเบอร์มาก